คุณผู้ชมครับอย่างที่เราได้ย้ำเตือนเอาไว้เรื่องของในพื้นที่ภาคใต้ตอนนี้มีฝนตกน้ำท่วมแล้วก็มีน้ำป่าไหลหลากนะฮะโดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชไม่ใช่เพียงส่งผลแค่ชาวบ้านเท่านั้นนะฮะช้างป่าในป่าเองก็ต้องหนีน้ำป่าออกมาแล้วก็ลงไปในพื้นที่ของชาวบ้านส่งผลให้ต้องมีการผลัก

เหมือนจะมีการหยอกด้วยนะทำเป็นเดินไปสักพักวิ่งกลับมาแป้นใส่เจ้าหน้าที่ด้วย
แต่มันก็น่ากลัวไม่รู้จะวิ่งใส่หรือเปล่านะ
ช้างป่ายังไงก็เป็นสัตว์ป่าอยู่วันยังค่ำแล้วครับ
เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นมันเป็นเหตุการณ์ผลพวงมาจากฝนตกในพื้นที่บนเทือกเขา
ทำให้ช่วงเย็นเมื่อวานนั้นก็มีช้างป่าโขลงหนึ่งเนี่ยฮะสักประมาณสักเจ็ดแปดตัวเนี่ย
ออกมาจากป่าดงดิบเลยนะแล้วก็ไปในพื้นที่ของชาวบ้านเป็นสวนผลไม้ต่าง
ในพื้นที่ใกล้เคียงที่อยู่อาศัยของชาวบ้านในพื้นที่หมู่หนึ่งนะฮะ
ตำบลทอนหงษ์อำเภอพรมคิรีที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
ชาวบ้านก็ตกอกตกใจสิครับต้องแจ้งเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาหลวงไปช่วยเหลือ
ในการผลักดันช้างป่ากลับเข้าป่าไปนายวิกรานทั่วด้าวนะฮะ
เป็นหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาหลวงก็เลยสั่งการ
สั่งการให้สายตรวจอุทยานลงพื้นที่ไปตรวจสอบซิมันมีช้างป่าลงมากี่ตัวในหมู่บ้านนี้
ก็ไปพบช้างป่าสองเชือกครับนะฮะก็คือช้างพรายหนึ่งเชือกแล้วก็ลูกช้างหนึ่งเชือก
แยกออกมาจากฝูงแล้วก็ตอนเข้าไปเจอเนี่ยนะกำลังประชิดบ้านของชาวบ้านแล้วนะฮะนะฮะ
ช้างทั้งสองเชือกเนี่ยอาการค่อนข้างจะเป็นมิตรเหมือนกัน
มีการหยอกล้อกันกับเจ้าหน้าที่อย่างที่คุณผู้ชมเห็นในภาพ
ขาใส่ทำเป็นเดินเข้าป่าไปวิ่งย้อนกลับมาอะไรแบบนี้นะฮะ
ชาวบ้านเองเขาบอกว่าเหมือนกับจะคุ้นเคยกับมันมาก่อนเหมือนกันนะ
มันก็ออกมาบ่อยหลังจากนั้นเนี่ยก็มีการตะโกนนะฮะ
ทำวิถีทางต่างในการผลักดันช้างสองเชือกนี้กลับเข้าป่าไปเป็นที่เรียบร้อย
โดยเฉพาะในตำบลทอนหงษ์เป็นเขตติดต่อกับเทือกเขาเขาหลวง
แต่ว่ามันก็เสียหายกันไปนะฮะเพราะช้างป่ามาเยอะมันก็เสียหายกันไป
นะฮะซึ่งเจ้าหน้าที่ก็เฝ้าระวังกันมาตลอด
จนกระทั่งเมื่อวานเนี่ยโขลงช้างป่าออกมาอีกแล้วครับ
แล้วก็ไปถึงประชิดหมู่บ้านของประชาชนเลยนะฮะ
ก็คาดการณ์ว่ามันเกิดจากเรื่องของสภาพอากาศที่มันเปลี่ยนแปลง
ฝนตกหนักนะฮะช้างป่าก็เลยออกมาจากโขงแบบนี้
แล้วก็หลงมาในพื้นที่ในสวนในบ้านเรือนของประชาชนแบบนี้นะฮะ
โชคดีชาวบ้านเขาก็ปลอดภัยช้างเองก็ปลอดภัย